เมื่อคืนฝันไปว่าเป็นสะพ้ายนายก
อันนี้มันเป็นตำนานเพลงสะพ้ายนายกจริงคุณผู้ชมค่ะ

ล่าสุดเนี่ยงานเพลงผลงานคุณผู้ชมค่ะ

มันเร็วแล้วมันรวดเร็วมากเลยนะสมัยนี้นะ
น้องหลิวค่ะขอชี้แจงกับพี่แจ๊กกะรีนบันเทิงไทยรัฐว่า
นั่นมันนะข่าวเก่าแล้วพี่

นานเกือบสามปีแล้วคุณผู้ชม

คนก็เลยคิดว่าอุ๊ยเป็นนุ่มคนปัจจุบันหรือเปล่า

ส่วนความรักตอนนี้แฮปปี้ดีทุกอย่างค่ะ

ห้ามเปิดเดี๋ยวจะเลิกอีกที
ปิดท้ายกับเคล็ดลับความสวยแซ่บของสาวหลิวนั่นก็คือ

หิวก็กินแต่กินแบบพอดีนะจ๊ะ

ตกใจ นึกว่าลมตีขึ้นมา

ไปฟังสาวหลิวกันนิดนึงจ้า

ก็มีคนคุย

อายุอนามก็แบบว่าก็ไม่ได้แล้วนะอะไรอย่างนี้
ก็ต้องมีคนคุยแล้วล่ะอะไรอย่างนี้ค่ะ

จริงเหรอคะ ไม่เท่าพี่แจ๊ค
เคล็ดลับเหรอคะคงจะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายนะคะ
แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ ในวันที่เราพักผ่อน
เราอยากกินอะไรก็กินอย่าเครียดเกินไป
ออกกำลังกายมาขนาดนี้รักษาหุ่นมาขนาดนี้

อยากอ้วกไปนิดนึงยาลดกรดต้องเข้านะคุณผู้ชมนะ